มาอัปเดตสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพ

และนี่คือความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจอินเดีย
ในการทำความเข้าใจกับประชาชนถึงอันตรายของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ครับ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในรัฐเชนไนของอินเดีย
ได้สวมหมวกที่มีลักษณะคล้ายไวรัสโควิด สิบเก้า
เพื่อหวังให้ชาวอินเดียรู้สึกหวาดผวากับเจ้าโรคร้ายชนิดนี้
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับว่า
ปัจจุบันคนอินเดียยังคงไม่เข้าใจถึงอันตรายของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
รวมถึงยังไม่เข้าใจมาตรการล็อกดาวน์
ห้ามออกจากบ้านพักแต่ปัจจุบัน
ก็ยังคงพบเห็นผู้ฝ่าฝืนอยู่เป็นจำนวนมาก
และส่วนใหญ่เมื่อออกจากบ้านก็ยังไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยอีกด้วย
พวกเขาจึงได้คิดวิธีนี้ขึ้นมา
เพื่อให้อย่างน้อยอาจทำให้คนอินเดียได้ตระหนักถึงความจำเป็น
ปัจจุบันชาวอินเดีย หนึ่งจุดสาม พันล้านคนกำลังอยู่ภายใต้คำสั่งล็อกดาวน์เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน
เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
และเพื่อไม่ให้ชาวอินเดียเกิดความเครียดมากเกินไปจากมาตรการล็อกดาวน์
รวมถึงหวังจะให้มีสุขภาพกายที่ดีนะครับ
นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียยังได้จ
การเล่นโยคะแชร์ ตามโซเชียลมี เดียเพื่อ ให้ ประ ชาชนได้ลอง ฝึ กฝนกัน ด้วยนะครับ ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ที่ประเทศอิตาลีเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ จากมาตรการล็อกดาวน์ आपकी न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाता है।
ที่บังคับใช้อย่างจริงจังและเข้มข้น
ถึงขนาดใช้กำลังทหารออกมาควบคุมประชาชนให้อยู่แต่ในบ้านพัก
โดยล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันลดลงเหลือ สี่พันห้าสิบ คน
ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบสองสัปดาห์

ตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ค่อยๆลดลงเป็นครั้งแรก
ทางรัฐบาลอังกฤษยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่า
มาตรการล็อกดาวน์นี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด
อย่างไรก็ดี นายโดมินิก ราฟ รั ฐมนตรี I can report that through the
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษตกเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ
หลังเผลอเอามือที่จับเอกสารไปแตะที่บริเวณลิ้นขณะแถลงข่าว
ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนี้ถูกสื่อมวลชนในประเทศอังกฤษตั้งคำถามว่า
สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่
โดยปัจจุบันนอกจากนายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษแล้ว
มีคณะรัฐมนตรีของอังกฤษต้องถูกกักตัวจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วถึง สิบ คน
ผิดกับสถานการณ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ประเทศที่ตอนนี้กลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สูงที่สุดในโลก
ล่าสุดมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คน
ทีนี้เราไปดูต้นแบบของมาตรการล็อกดาวน์สกัดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ที่ในอดีตเคยถูกรัฐบาลและสื่อตะวันตกรวมถึงองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิ์ของประชาชนอย่างเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกันนะครับ
นี่คือภาพล่าสุดของบริเวณแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองอู่ฮั่นต้นกำเนิดโรคโควิด สิบเก้า
ที่ในวันนี้ผู้คนเริ่มออกมาต่อแถว ซื้อสินค้าแบรนด์เนมตาม shopping mall ได้แล้วนะครับ
หลังเมืองนี้ถูกล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นเป็นเวลาเกือบ สอง เดือน
เอาละครับเราไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน สะสมรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คน
เป็นคนสัญชาติไทย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด คน สัญชาติอื่นๆ สองร้อยสี่สิบสี่ คน
เสียชีวิตสะสมรวม สิบ ศพ
หากดูจากกราฟผู้ติดเชื้อรายใหม่จะพบว่าในกรุงเทพและปริมณฑลภาพรวมดูลดลง
คำถามคือเรายังต้องทำอะไรมากกว่านี้หรือไม่
โดยเฉพาะคนกรุงเทพอยากให้ทุกคนร่วมมือกันมากๆนะครับ
เพราะกรุงเทพมีประชากรกว่า สิบ ล้านคน ทางการแพทย์เรียกว่าเป็นรังโรคเลยนะครับ
ปัจจุบันผู้ติดเชื้อในไทยอายุสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ ปี อายุเฉลี่ยที่ สามสิบเก้า ปี
เน้นย้ำนะครับว่าวัยทำงานคือคนที่ต้องระวังนะครับ
เพราะท่านออกจากบ้านสามารถเป็นพาหะเชื้อนำเชื้อเข้าสู่คนในบ้านได้ครับ
ที่สำคัญคือตัวเลขคนที่ติดเชื้อรายใหม่คือคนที่เพิ่งติดเชื้อเมื่อ ห้าถึงเจ็ด วันก่อน
ภายหลังการประกาศพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
หากร่วมมือกันดีๆ ตัวเลขติดเชื้อใหม่ควรลดลง
อย่างไรก็ตาม รัฐบาลยืนยันว่าจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
ณตอนนี้ท่านนายกก็มีความพึงพอใจระดับหนึ่งนะครับ
แต่ท่านก็ยังพูดอยู่นะครับว่ายังไม่สามารถที่จะไว้วางใจในสถานการณ์ทั้งหมดได้
ต้องให้ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด
มาตรการต่างๆจะปรับแปรเปลี่ยนไปตามข้อมูลนำเข้าของกระทรวงสาธารณสุข
ท่านผู้ชมผู้ฟังประชาชนให้ความร่วมมือตัวเลขมันลดลงมาตรการก็ไม่เพิ่มแน่
แต่ถ้าไม่ใช่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็ต้องเข้ม
ตามที่มาตรการจะต้องมีเพื่อควบคุมให้เป็นศูนย์ให้มากที่สุดครับ
ถึงกับต้องคุกเข่าเอามือปิดใบหน้าร่ำไห้
หลังต้องบอกให้ลูกน้อยที่กำลังพยายามอ้าแขนวิ่งเข้าหา

ด้วยเหตุเพราะกลัวลูกน้อยอาจจะต้องติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
โดยอัลซาฮารานีได้แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป
เพื่อหวังให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความเคร่งครัดในการปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม
เพื่อไม่ให้โรคร้ายนี้แพร่ระบาดสู่คนที่คุณรัก
แล้ววันนี้ทุกท่านได้ตระหนักถึงเรื่องนี้กันหรือยังเพื่อคนที่คุณรักนะครับ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง เว็บไซต์ Facebook และ Instagram ครับ